ส่วนข่าวนี้จะเล่าให้ออกมาเป็น ยังไงดีเนี่ยคุณผู้ชมบางคนบอกเห็นภาพแล้วตกใจนึกว่าเป็น เรื่องจักรยานผีหรือเปล่า จักรยานยนต์ผีมอเตอร์ไซค์ผีครับครับ เออ
ก็คิดดูสิผู้ชายคนหนึ่งกำลังแบบคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่นะกำลังจะออกไปอยู่แล้วอะ
มองขวาอยู่แต่จู่ๆมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงมาไม่มีคนขับด้วยพุ่งชนเขาเฉยเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคือพุ่งมาแบบนี้เลยอะ

ก็นู่นคุณสืบสกุลเห็นไหม
ตรงนู้นฝั่งถนนนู้นมันเกิดอุบัติเหตุกันอยู่ค่ะ

มอเตอร์ไซค์มันเลยมีกำลังอยู่มันก็พุ่งมาแบบนี้นะ
รถมันยังสตาร์ทเครื่องอยู่ทีนี้พอพุ่งมามาถึงพี่วินคนนี้
พี่วินก็ไม่ได้หันไปมองหรอกมัวแต่มองขวาเพราะว่ากำลังจะออกรถไปจากตรงนี้ไง

ใช่ค่ะแต่มอเตอร์ไซค์มาแบบนี้โอ้โห
พี่เขาล้มฟาดไปกับถนนดีนะนี่ที่ใส่หมวกกันน็อกหัวฟาดเหมือนกันเจ็บเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้กล้องวงจรปิดตรงประตูสามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ
จับภาพเอาไว้ได้พี่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือพี่วินัยเวียงสมุทร
กำลังออกจากมหาวิทยาลัยคือส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วไง
กำลังจะออกถนนใหญ่ตรงหน้าศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรตินี่แหละค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมมันมีอุบัติเหตุอยู่ตรงนู้น

ใช่ค่ะแต่บิ๊กไบท์มันพุ่งมาแบบนี้
ชนกับพี่วินแบบจังเลยค่ะ

โอ้ยรอปภรีบมาดูเลยค่ะ

เพราะมันน่าจะมากระแทกตรงขาซ้ายของเขานั่นนะ
จริงคือนายภัยศาลเขาตั้งสตินะเจ็บก็เจ็บแหละ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุอยู่ฝากถนนฝั่งนู้น
ข้ามมาดูยกมือไหว้เลย
ขอโทษวินมอเตอร์ไซค์และประสานเจ้าหน้าที่นำตัววิน

เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนประมาณสักแปดโมงเกือบครึ่งอะนะคะ

คนที่ขับขี่บนถนนต้องระมัดระวังความปลอดภัย

ห่างอยู่หลายเมตรเลยนะคะ ครับ